รถมีอาการสายนะครับไม่รู้ว่าเมาหรือเปล่านะครับ
รถมีอาการส่ายนะครับ เกือบตกร่องกลางนะครับ
เฉียวเฉียวแล้วเฉียวแล้วมีอาการเฉียวแล้ว
วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี
เอาทำไมถึงทิ้งรถนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
นี่เป็นคลิปที่อาสากู้ภัยกับตำรวจขับรถไล่ล่ารถ
รถบรรทุกหกล้อคันหนึ่งฮะคือเพิ่งจะขับไปชนบ้านของชาวบ้าน
ตะบนคลองพลูอำเภอหนองใหญ่จังหวัดชนบุรี
แล้วหนีหนีไปตามถนนสายสามสี่สี่มุ่งหน้าเข้าอำเภอบ้านบึงนะครับ
จะหนีเกือบจะตกร่องกลางถนนทีนึงแล้วนะ
แล้วก็ไปเฉี่ยวชนกับรถบรรทุกที่จอดอยู่ริมทางแล้วก็รถจักรยานยนต์ที่หนีไปทั้งหมดในรวมระยะทางกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรครับสุดท้ายสงสัยทำท่าจะหนีไม่รอดจอดรถครับจอดรถแล้ววิ่งเข้าป่าละเมาะข้างทางที่คุณผู้ชมเห็นไปจนไปถูกตำรวจจับตัวเอาไว้ได้
คนขับคือนายสันเสริญคุณมากอายุยี่สิบเก้าปีคล้ายคนเมานะเขาว่าเนี่ยคุณผู้ชมว่าเมาหรือเปล่า
เขาบอกไม่ได้เสพยาบ้านะแต่ดื่มเบียร์ดื่มหกขวดอะส่วนสาเหตุเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาตามง้อเมียเขาไปง้อเมียมา

นึกว่าจะเรียกเข้าบ้านที่ไหนได้บอกเฮ้ย
เสียงรถเนี่ยมันรบกวนคนอื่นเขาโอ้โหคราวนี้ยิ่งโมโหคุณผู้ชม
โมโหถอยรถไปชนบ้านเมียไปชนร้านขายก๋วยเตี๋ยว
ไปชนแผงหมูสดแล้วก็ขับรถหนีนะครับ
ทำไมหนีขนาดนั้นน่ะไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ
นางสาวจินดาเมียของคนก่อเหตุเนี่ยเธอตั้งคันได้หกเดือนนะ
ก่อนหน้านี้เหรอไปเที่ยวกันก็นึกว่าจะสนุก
เที่ยวไหนไปเที่ยวเกาะช้างกัน

ผัวเนี่ยไล่ลงจากรถ ก็เลยกลับมาหาแม่กลับเองนะ
ให้กลับเองจากเกาะช้างมาชนบุรีมาบ้านแม่
นี้นะครับผัวยังจะขับรถไปชนทรัพย์สินคนอื่นเสียหายแล้วยังพุ่งเฉียว
พี่ชายของเธอที่พยายามขวางจนได้รับบาดเจ็บที่แขนซ้าย
แล้วก็สะโพกต้องเข้าเฝือกอ่อนนะครับ
เบื้องต้นตำรวจสพนใหญ่ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์นายสันเสริญครับ
ร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์จึงแจ้งข้อหาเมาแล้วขับขับรถประมาทหวัดเสียว
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บครับแล้วก็มีทรัพย์สินเสียหายด้วย
ส่วนความเสียหายอื่นเดี๋ยวเจ้าของรถที่ถูกเฉียวถูกชน
บ้านนะครับที่เสียหายร้านก๋วยเตี๋ยวแผงหมูอะไรก็มาแจ้งความเพิ่มเติมเอาไว้ได้
ก็เริ่มต้นวันนี้กันด้วยข่าวเมาแล้วขับเลยเช่นเดียวกันนะคะ